ดูเรื่องนี้กันก่อนนี่ก็เป็นเหตุที่ไม่คาดคิด
แม้แต่เพื่อนเองก็ยังงง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในกระท่อม

ผู้ชายคนนี้อยู่ดีคุยกับเพื่อนอยู่บนเปรยวน

ตกเปตายเลยนะ เอาจริง ถึงบอกว่ามันแปลกอยู่นะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระท่อมกลางสวน เฮ้ย ทำไมอะ
คุณผู้ชมคะที่ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นที่จังหวัดแพร่
เขาบอกว่ากระท่อมอันนี้สูงประมาณสักหนึ่งเมตร
ด้านล่างมันเป็นดินแล้วบนกระท่อมนี้มันมีเปรยวนเก่า